ราธิวาสนะคะมีคนเขาแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าเห็นรถคันนึงอะ
จะมีอุบัติเหตุมีคนติดอยู่ข้างในไหม
ปรากฏพอเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบดู

ที่นั่งข้างคนขับก็ไม่มีคนสงสัยจะหนีไปได้หรือเปล่า
เปิดท้ายรถขึ้นมาเท่านั้นนะพี่อุ๋ย

เป็นผู้เสียชีวิตอายุอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบห้าถึงสี่สิบปี
แต่ละศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิด
แล้วไม่มีเอกสารระบุตัวตนอะไรเลยค่ะ
ล่าสุดตำรวจก็เลยไล่ตรวจสอบเช็คพื้นที่สภต่างในจังหวัดนราธิวาส
ยังไม่มีการแจ้งบุคคลสูญหายแต่อย่างใดเลยนะคะ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าสามศพเนี่ย
น่าจะถูกสังหารโหดจากที่อื่น

ส่วนสาเหตุอาจจะเป็นปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวค่ะ

อาจจะต้องไปไล่ดูเรื่องของกล้องวงจรปิดต่างด้วย